แล้วเห็นว่าพี่ปอเนี่ยมีที่นาเยอะครับ
แล้วพี่ปอแบ่งให้คนเช่าเนี่ย

คือจริงๆไม่ได้เรียกว่าแบ่งให้เช่าหรอก
คือเราแบ่งให้ช่วยกันทำมากกว่า
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องมาเช่าที่ทำนา
ปีหนึ่งเนี่ย พันสองพันเองอะ มันก็ ถือว่ามันก็ไม่ไม่ได้เยอะสู้กับ ครับ
ว่าแลกให้เขามาทำในที่ของเราเลย พอมันได้ผลผลิตมาแล้วค่อยมาแบ่งกันดีกว่า เพราะฉะนั้นคือเขาทำนาในที่ของเราแต่เขาได้เป็นผลผลิตเนี่ย มันดีกว่าที่เราไปจ้างเขานะ อืม
เพราะว่ายิ่งเขาทำหนักเขาทำมากเขาอยากได้มากเนี่ยเขาก็จะได้ข้าวเยอะแล้วเราก็จะได้ส่วนแบ่งที่มันเพิ่มภูมิขึ้น
ถ้าเราไปจ้างเขาเขาก็ทำแบบเช้าชามเย็นชาม ผลผลิตเราก็ไม่ได้ดีเท่าที่ ควร เขาก็จะได้เงินเดือนเท่าเดิมอะไรเงี้ยคือมันมันไม่คุ้มไม่ได้ ดีเท่าที่ควร
เขามีความสุขกับที่เขาได้ทำตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยผมว่าปอเขาประสบความสำเร็จในส่วนของการเป็นนักแสดงนะครับตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
ในส่วนของการที่จะมาปลูกข้าวนะครับทำไล่ทำสวนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งเติมเต็มของเขามากกว่านะครับที่เขาอยากทำมาตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วสิ่งที่เราได้คือเราได้น้ำใจจากจากเพื่อนเพื่อนรอบข้างวันไหนเราไม่อยู่เขาก็ช่วยดูแลดูแลของเราให้เพราะว่าที่แถวเนี้ยเวลาเขาจะรีโนเวททำนารอบใหม่แล้วเนี่ยเขาชอบเผากัน
ก็ชอบเผากันพอเผาเสร็จปั๊บมันก็ลามสิ พอมันลามก็จะลามมา เข้านะ ไอ้พวก ต้นไม้เล็กๆที่เราปลูกเนี่ยมันก็อันตรายคือถ้ามีมีเพื่อนอยู่อย่างที่บอกอะเขาก็จะช่วยดูให้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่ นี่ตลอดเวลาแต่เขาจะเป็นคนที่อยู่ที่นี่ตลอดเวลา มันได้น้ำใจกันด้วยแล้วมันก็ได้ครับ จะไหม้มา ถึง ครับ ครับ ครับ อืม ฮะ ครับ มันคือการให้โอกาสคน มากกว่าครับ ครับ อย่างนี้ก็ถือว่าพี่ปอสร้างกลับมาสร้างงานสร้าง ครับ
แล้วพอเจอเจอกับเพื่อนกันเขามีอะไรก็ช่วยกันครับผมว่ามันโอเค
อยากให้เขาคงตรงนี้ไว้นะฮะก็คือให้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นไอดอลของเด็กๆต่างจังหวัดทุกๆคนนะครับให้เอาเป็นตัวอย่างนะครับทั้งในเรื่องของการพอเพียงการเป็นมีระเบียบการรักครอบครัวนะครับ